คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะกลับมาแล้วนะคะ
มาพบกับใบตองรัชตะวันกันอีกครั้งในรายการ
มูแต่รู้มูแล้วต้องรู้เรื่องกันอีกเช่นเคยนะคะ

ต้องบอกว่าวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากพี่รัฐนะคะ
มาร่วมพูดคุยเรื่องราวกับเราในวันนี้ด้วยนะคะ
วันนี้ก็จะมีมุมมองหลากหลายแง่มุมแบบสนุกสนานนะ
เพราะว่าไม่เหงาอีกต่อไป
เป็นไงกันบ้างคะหลังจากที่ห่างหายกันไปเนาะ
จริงก็มีคุณผู้ฟังที่ได้ฟังเรื่องราวเนื้อหาใน อี พี ตอนที่แล้วเนี่ย
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันมาก็เยอะ
รวมทั้งคำติชมนะคะในอีเมลหลัง ไมค์ อืม
หรือว่าเจอใบตองก็มาให้ฟิตแบ็กกลับมาก็จำนวนหนึ่งเลยนะคะ

หลายคนเขาถามมาว่าบางเรื่องที่เราเล่าไปเขาก็ยังไม่รู้

อย่างครั้งที่แล้วอย่างนี้ก็ไม่รู้ในเรื่องของพระศิวะ
ใครจะไปเชื่อเนอะว่าแบบมีเทศกาลแบบนี้ ใช่

เอาล่ะซึ่งจริงแล้วเนี่ย
วันนี้มาตามสัญญาที่เคยให้ไว้เพราะว่า
ท้าย อี พี ที่แล้วเราแอบเกริ่นกันไว้แล้วว่า
ใน อี พี ต่อไปเราจะพูดถึงเนื้อหาที่น่าสนใจก็คือ
ลูกขององค์พระศิวะนั่นเอง
ซึ่งเทพที่ใบตองจะนำเสนอเรื่องราวของท่านมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นั่นก็คือ

อ้าว เพราะหน้าปก thumbnail ที่โชว์หลาอยู่เนี่ยครับ อ่า

นั่นนะคะก็ไม่รู้จะเล่นใหญ่ทำไมเชื่อว่าหลายคนเดาได้ตั้งแต่เห็นแล้วแหละ
เห็นหน้าปกแล้วแล้ว เดาได้ ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแล้ว โถ โถ อ๋อโถ
ว่าลูกของพระศิวะที่เราพูดถึงเนี่ยจะเป็นใคร
ทีนี้ทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องราวขององค์พระพิคเนธ
แต่ว่าหัวข้อล่ะหัวข้อเนื้อหาที่เราจะมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังเนี่ยค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าองค์พระพิคเนธหลายคนเคารพนับถือศรัทธาและบูชาท่านมาก
คือใบตองเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่บูชาองค์พระพิคเนธมาตั้งแต่สมัยโอ้โหเด็กๆเลยอะค่ะ
ทีนี้ตัวใบตองเนี่ยเป็นคนที่เรียนนัตตสินมา
เราก็มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าองค์พระพิคเนธเนี่ยจริงๆแล้วท่านเป็นเทพแห่งศิลปะการแสดงหรือเปล่า
ทีนี้ดันไปเจอข้อมูลหนึ่งมาพี่ลัน
เขาบอกว่าพระพิคเนธแท้จริงแล้วนะ ท่านไม่ได้เป็นเทพแห่งการศิลปะ

อยู่เลยคืออึ้งเหมือนกันหลังจากที่ได้ยินเรื่องนี้มาใช่ไหมอึ้งประมาณหนึ่ง ก็เลยอะไปทำความเข้าใจเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าหลายๆคนเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันเนาะว่า พระพิฆเนศท่านเนี่ยเป็นเทพแห่งศิลปะเวลาเราจะทำการบวงสรวงประกอบ พิธีกรรมเกี่ยวกับการแสดงศิลปะดนตรี นาฏศิลป์อะไรเออ ๆ ๆ ใช่ครับ อืมอืม
แล้วแต่ เราจะเห็นองค์พระพิฆเนศหรือว่าเศียรพระพิฆเนศเป็นองค์ประธานอยู่ในพิธีกรรม เรียกว่าแทบทุกงานเลยก็ว่า ได้ เนาะ ก็มีโอกาสได้ไปอ่านเนื้อหาบทความเกี่ยวกับเรื่องนี้มา อ่านจบปุ๊บโอ้โทรศัพท์มาเลย ใช่ครับ อืม อืม อืมอืม อ่าฮะ
พี่ลันข้อมูลนี้น่าสนใจมากนะอยากจะมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันต่อด้วยทีมงานบอกมา
ไปเลยน้องลุยเลยจ้ะ เชื่อว่าหลายๆคน
ไม่รู้ในมุมนี้เหมือนกัน มา ก็อย่างที่ทราบกันมานะคะว่า องค์พระพิฆเนศท่านเนี่ยเป็นเทพแห่งศิลปะจริงหรือ เปล่าแล้วที่มาของเรื่องนี้แท้จริงเป็นยังไง และเทพองค์ไหนอะที่เป็นเทพแห่งศิลปะกันแน่พร้อมไหมคะพี่รัน พร้อม ไหมคะพร้อมไหมคะคุณผู้ฟังอ่าพี่ก็ ครับ อืม อืม พร้อมเลยพร้อมลุยเลย
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราจะไปมูกันให้รู้
มูแล้วต้องรู้เรื่องไปกันเลยจ้า

ก่อนที่เราจะเริ่มพูดถึงเนื้อหาข้อมูลนะคะ
ตองกับทีมงานต้องขออนุญาตยกเครดิตเนื้อหาบทความ
ของคุณกิติวัฒนมหาดนะคะ
ซึ่งคุณกิติเขาได้เป็นผู้เขียนบทความนี้ขึ้นมา
ลงในหนังสือศิลปะวัฒนธรรมในฉบับเดือนพฤศจิกายน
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
ซึ่งทีมงานรายการของเรานะคะต้องกราบขออนุญาต
ที่จะนำเนื้อหาข้อมูลที่มีสาระความรู้และก็เป็นประโยชน์
มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันเพื่อที่จะได้เกิดความเข้าใจ
ในการนับถือการบูชาการศักระต่อองค์พระพิคเนต
ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมตามกาลเทศะนะคะ
ยังไงกราบขออนุญาตแล้วก็ขอขอบพระคุณมาในโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ได้เวลาแล้วจ้ามาพูดถึงเนื้อหากันดีกว่าพี่รัน
เนื้อหาข้อมูลที่เราเตรียมมาในวันนี้นะต้องบอกว่าในความคิดของชาวอินเดียเนี่ยค่ะ
ศิลปะนะถ้าพูดถึงแค่ตัวศิลปะถือได้ว่าเป็นอัญมณีเลยนะ
เป็นอัญมณีล้ำค่าที่สุดของอารยธรรมมนุษย์นะ
และในศิลปะทุกสาขาเขาก็ถือกันว่าศาสตร์แห่งการแสดงอย่างเช่นดนตรีและนาฏกรรม
ถือว่าเป็นเลิศเหนือศิลปะในแขนงอื่นด้วยค่ะ
ศิลปะการแสดงที่กล่าวมาเนี่ยค่ะจะมีเทพบรมครูที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละนิกายด้วยนะ
อย่างเช่นทางฝ่ายไสวนิกาย ก็จะยกย่องว่าพระศิวะมหาเทพทรงเป็นนาตราช
หรือผู้ที่ประดิษฐ์ท่ารำต่างขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก
เราก็จะเคยเห็นว่าจะมีเทวรูปศิวะปางนาตราชก็คือจะเป็นพระศิวะร่ายรำ

ส่วนคติความเชื่อที่ว่าเก่าแก่นะนะก็มาจากฝ่ายที่นับถือพระพรมด้วย
ซึ่งไม่มีแม้แต่นิกายเป็นของตัวเองนะคะ
คือการนับถือพระสรัสวดีก็คือพระชายาของพระพรมค่ะ
ท่านเนี่ยเป็นเทพบรมครูด้านศิลปะการแสดงรวมถึงศิลปะวิทยาการทุกแขนง
ตลอดไปจนถึงการศึกษาเล่าเรียนหรือแม้แต่การศึกษาพระเวทนะ
ซึ่งเป็นหัวใจของศาสนาพรามมาแต่เดิม
พระนางก็ยังทรงเป็นมารดาแห่งพระเวทด้วย
นี่แหละอืมเป็นอีกหนึ่งคติความเชื่อ
จะเห็นว่าในคติความเชื่อที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ยังไม่มีการนับถือพระพิคเนธหรือพระคเนธในฐานะบรมครูทางศิลปะนะ
โดยเฉพาะในศิลปะการแสดงแบบที่คนไทยเรานับถือพระพิคเนธนะคะ
แล้วอย่างนี้พระพิคเนธเข้ามาเกี่ยวข้องกับการไหว้ครูทางด้านศิลปะ
เรื่องของการศึกษาการทำงานศิลปะแขนงต่างยังไง
แล้ว ใช่ไหม ใครเป็นคนบอก กำลังจะถามพอดีเลย เนี่ยเออ

ไม่แน่ใจ ก็ อะ แต่ที่ใบตองเล่ามาเนี่ย แทบไม่มีเลยเนาะ
ใช่ค่ะแทบจะไม่มีเลยเมื่อกี้ที่หาข้อมูลมาใช่ไหม
คำตอบก็คือพระองค์เนี่ยนะคะพระพิคเนธเป็นเทพแห่งการเริ่มต้น
อุปสรรครวมถึงความสำเร็จค่ะ
เพราะฉะนั้นการประกอบพิธีกรรมต่างรวมถึงการไหว้ครู
ก็จะต้องมีการอัญเชิญพระองค์มาเป็นอันดับแรกไงคะ
เป็นการเริ่มต้นเป็นสิริมงคลเพื่อให้ทรงขจัดอุปสรรคและสิ่งชั่วร้ายต่างให้ออกไปให้หมดไป
เสริมความเป็นสิริมงคลและความราบรื่นจะได้บังเกิดขึ้นในขณะที่ประกอบพิธีต่าง
มุ่งหมายในการประกอบพิธีจะได้สำริดผลนั่นเอง

ดังนั้นนะคะจึงนิยมกันต่อไปว่า
เมื่อจะเริ่มทำสิ่งไหนสิ่งใดก็ควรไหว้พระคเนธก่อน
เป็นเทพแห่งการเริ่มต้นในทุกๆกิจกรรมในชีวิตจะแต่งงานจะขึ้นบ้านใหม่จะประพันธ์หนังสือจะออกรถจะเดินทางจะค้าขายโอ้ยทั้งหมด
ใครต้องบูชาทั้งนั้นแหละอันนี้คือตามคติของอินเดียเขาเลยนะ
ทีนี้มาดูข้อมูลเนื้อหาในบทบาทของพระแม่สรัสวดีกันบ้าง
การที่คนอินเดียเขาเชื่อถือแบบนี้เนี่ยนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการยกย่องให้พระคเนศเป็นเทพบรมครูทางศิลปะอย่างที่คนไทยเรานิยมอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้อะเนาะ
เพราะว่าหลังจากที่เราทำการไหว้พระคเนธเพื่อการเริ่มต้นเพื่อจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วนะคะ
เขาจะไหว้องค์บรมครูของแต่ละสาขานั้นๆโดยตรงด้วยและถ้าในทางศิลปะนั่นก็คือพระแม่สรัสวดีค่ะ
จริงก็ไม่ได้น่าแปลกใจมาก เพราะว่าแท้จริงแล้วเทพแห่งศิลปะวิทยา อักษรศาสตร์ และความรู้ทั้งหลายเป็น บทบาทของพระเทวีสรัสวดีอ่าฮะ อืม อืม
หรือพระสุรัสวดีเทวีที่มีลักษณะเป็นหญิงสาวสวยและทรงพินนะคะ
นั่นแหละค่ะเป็นสัญลักษณ์แห่งการดนตรี พระหัตถ์อีกข้างของพระแม่จะถือคัมภีร์
อันนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความรู้ ปัญญา การ เขียน การอ่านการศึกษา และพระหัตถ์อีกข้างทรง ถือลูกประคำ อ๋อโอเค นึก ภาพออกครับ อือฮึ
อันนี้คือสัญลักษณ์แห่งการสวดมนต์การภาวนาการทำสมาธิและการประกอบพิธีกรรมด้วย
อันนี้ครบถ้วนเลยนะคะสัญลักษณ์ของพระแม่สรัสวดีคือเทพแห่งความรู้วิชาการศาสนาและศิลปะค่ะ
ส่วนในศิลปะแขนงอื่นนะคะองค์พระคเนธเคยมีบทบาททางด้านอักษรศาสตร์เพียงแค่
ทรงทำหน้าที่จดจานเรื่องราวมหาภารตะจากฤษีวญาติค่ะ ตามตำนานในมหาภารตะเท่านั้นนะคะ
ท่านไม่ได้ประพันธ์นะคะ จดตามคำท่านฤาษีบอกกล่าวเท่านั้น โอเค
ส่วนครูหนังสือที่แท้จริงก็ยังคงเป็นพระแม่สรัสวดี
เพราะถือกันว่าทรงเป็นผู้ประธานอักษรเทวนาครีแก่มวลมนุษย์ทั่วประเทศอินเดียเนี่ยเขาจะมีการไหว้ครู
เมื่อเริ่มการศึกษาตามโรงเรียนต่างๆนะคะเขาจะจัดขึ้นในวันขึ้นสิบค่ำเดือนสิบเอ็ด
เรียกว่าอักษรารำพาและครูที่เขาทำการไหว้นั้นก็คือพระแม่สรัสวดีค่ะ
นี่แหละและเทพอีกองค์ที่พอจะนับถือเป็นครูหนังสือได้ก็คือพระพฤหัสบดี
พระ พฤหัสบ ดีเป็นวันไหว้ครู เออเป็นวันครู ใช่ ๆๆ พระ พฤหัสบดีเป็น วัน เป็นวันครูถูก ต้อง ใช่ ค่ะ
สังเกตว่าเวลาไหว้ครูก็จะทำในวันพฤหัสซึ่งเขาเรียกกันว่าเพราะว่าเป็นวันครู
นั่นแหละก็คือดาวพฤหัสบดีเป็นดาวที่มีอิทธิพลทางด้านการศึกษานั่นเอง

เริ่มจับต้นชนปลายกันได้นะ คะ อ ย่างการนับถืออย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยเริ่มเข้ามาถึงเมืองไทยโอเค เ ข้าใจ
แล้วก็ปรากฏเป็นลายลักษณอักษรหลักฐานที่มันเด่นชัดเก่าแก่ในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยา
ในด้านของศิลปะการแสดงเนาะเราก็มีการเบิกโรงละครด้วยการฟ้อนพระสรัสวดีตามแบบอินเดียมาแล้วด้วยนะ
และจริงเพิ่งจะมายกเลิกไปเมื่อครั้งกรุงรัตนโกสินทร์นี่เอง
แม้ว่าในบทบาทไหว้ครูละครชาตรีซึ่งก็จะมีพื้นฐานดั้งเดิมมาจากอายุทยาเนี่ย
ยังมีคำไหว้พระสรัสวดีหลงเหลืออยู่บ้างนะคะ

อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม

ก็เลยทำให้มองว่าท่านทรงเป็นเทพแห่งศิลปะมาตั้งแต่ในสมัยนั้นนั่นแหละค่ะ
แต่ที่จริงก็ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่าเป็นการแสดงความนับถือพระองค์ในฐานะผู้รจนาคัมภีร์สำคัญ
ก็คือผู้จดอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้แหละ
อย่างเช่นคัมภีร์มหาภาระตะต่างแบบนี้นะคะ

นับได้ว่าจริงแล้วถ้าจะนับถือว่า

โดยรวมอย่างในสมัยที่เราคิดกันอย่างเงี้ย

ว่าบ้านเราเนี่ยนับถือพระพิฆเนศ

นับถือพระคเนธเป็นเทพแห่งศิลปะในบ้านเรา

แล้วพระสลัสวดีเองหายไปจากวงการศิลปะ
โดยเฉพาะการแสดงรวมไปถึงวรรณสินของเราตอนไหน

ในสมัยรัชกาลที่หกของเราค่ะ
แปลกใจใช่ไหม

เพราะว่าพระราชนิพลในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว

ที่เกี่ยวกับพระคเนธทั้งที่ทรงอธิบายพระราชพิธีสิบสองเดือนก่อดี
หรือทรงกล่าวถึงการที่ได้เทวรูปพระคเนศจากจันทิสิงหสารีในชวาก็ดี
ไม่ได้กล่าวว่าเป็นเทพแห่งศิลปะหรือการประพันธ์หนังสือใดๆเลยนะคะ
แล้วเหตุไหนในสมัยรัชกาลที่หก
ทรงได้รับการยกย่องมากว่าเป็นบิดาแห่งวิชาภารตะวิทยาในเมืองไทย
ไม่ได้นึกถึงหรือว่าไม่ได้ใส่พระไทย
คติการนับถือพระสรัสวดีในด้านนี้ที่มีมาแต่เดิม
ซึ่งจุดตรงนี้ก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่เนาะ
อาจจะเป็นเพราะว่าในรัชสมัยของพระองค์
การนับถือพระสรัสวดีเริ่มที่จะเสื่อมหายไปมากแล้วด้วย
เพราะอย่างเช่นในฝ่ายดนตรีนะคะถ้าเป็นพวกปี่พาด
ก็จะไม่ได้นับถือพระสรัสวดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เพราะว่าพระนางไม่เคยเป็นครูปีภาษ
อย่างที่เราเห็นจินตนาการของขององค์พระแม่ก็จะ ถือวีนาอืม
ซึ่งวีนาเนี่ยคือจะเข้แล้วก็เลยรวมว่าเป็นมโหรี
ที่เป็นแบบแผนของอินเดียแล้วก็ดนตรีในราชสำนักไทยในสมัยก่อน
แต่ไม่ใช่ปีภาษซึ่งปีภาษเนี่ยเป็นแบบแผนดนตรีแบบชาวบ้าน
แล้วพอปีภาษเริ่มจะมามีอิทธิพลขึ้นในราชสำนักค่ะ
โดยเฉพาะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่๕
ก็ได้วางรากฐานการนบไหว้เทพบรมครูทั้งในด้านดนตรีแล้วก็นาตสินนะคะ
โดยยกย่องครูก็คือพระพรสมุนี

พระพรสมุนีเนี่ยค่ะถือว่าเป็นครูแล้วก็มีความสำคัญที่สุด
พิธีครอบครูของฝ่ายมโหรีแล้วก็เครื่องสาย
ก็จะมีการกำหนดว่าต้องมาครอบจากฝ่ายปี่พาดด้วย
พอเป็นเช่นนี้แล้วการนับถือพระสรัสวดีในเมืองไทย
ก็เลยเริ่มที่จะเสื่อมน้อยถอยลงไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะในทางดนตรีแล้วก็หน้าตสินเนี่ยก็คือจะเสื่อมไป
พร้อมกับความร่วงโรยของดนตรีในราชสำนักด้วย
ซึ่งถูกแทนที่ด้วยดนตรีชาวบ้านนั่นก็คือเหมือนกันบรรเลงปี่พาทย์
แล้วก็ความศรัทธาเฉพาะบุคคลโดยเฉพาะผู้นำของบ้านเมือง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุดเนาะ
เราก็จะเห็นว่าในสมัยของรัชกาลที่หกค่ะ พระองค์ทรงนับถือองค์พระพิคเนตมากๆนะคะ
มากขนาดที่ว่าทรงสร้างเทวาลัยคเนธขึ้นในพระราชวังสนามจันทร์นะคะ
ซึ่งนั่นก็เป็นพระราชฐานที่เสด็จประทับทรงงานด้านหนังสือและการละครมากที่สุดด้วย
ทั้งสองอย่างนี้นะคะเป็นสิ่งที่พระสรัสวดีทรงเป็นบรมครูมาแต่ก่อน
ทั้งในอินเดียในสมัยอยุธยา ในสมัยรัชกาลที่หกท่านทรงถวายความสำคัญต่อองค์พระพิฆเนศทั้งหมดเลยค่ะ
เมื่อทรงตั้งวรรณคดีสโมสรนะคะก็ทรงอัญเชิญพระคเนศเป็นตราสัญลักษณ์ค่ะ
อ่าและอีกหนึ่งอย่างก็คือ เมื่อกรมศิลปากรปรากฏขึ้น ได้รับดวงตราพระคเนศของวรรณคดีสโมสร มาเป็นตราประทับประจำกรมค่ะ
เข้าใจแล้ว เอ อๆ ๆ ๆๆไขข้อข้องใจไปได้เยอะเลยนะ
หลังจากนั้นพระพิคเนธก็กลายเป็นเทพแห่งศิลปะ
รวมทั้งการศึกษาในเมืองไทยอย่างเต็มรูปแบบ
อย่างเช่นมหาวิทยาลัยศิลปากร กรมศิลปากร
ตราประจำกรมก็คือพระพิคเนต
ก็เลยทำให้บทบาทของพระสรัสวดี
เริ่มที่จะหายไปจากความคิดของคนไทยเราเกือบสมบูรณ์เลยแหละ
เหลือเพียงแต่ตุ๊กตาทองค่ะ
เราจำได้แค่ว่าตุ๊กตาทองคือรางวัลตุ๊กตาทอง
มอบให้กับคน แสดงคนในวงการอ่าอ่าอ่าอ่า
ชื่อจริงของรางวัลตุ๊กตาทองคือรางวัลพระสุรัสวดี
ที่ยังคงมีการแจกอยู่ในวงการการแสดงวงการภาพยนตร์ไทยอะไรแบบนี้
นี่แหละพี่ลันเป็นเครื่องระลึกเตือนยืนยันเลยว่า
ครั้งหนึ่งบรรพชนเราเคยกราบไหว้พระนางในฐานะครูศิลปะการแสดง
และอีกอย่างหนึ่งอีกที่หนึ่ง ที่หลงเหลืออยู่ในรูปสัญลักษณ์ของอาจ้ะ
คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
แต่ก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรนอกเหนือจากนั้นแล้วถูกไหมคะ
ท่านเนี่ยเป็นบรมครูเป็นเทพศิลปะอย่างเป็นทางการนะคะ
ถึงแม้รางวัลของสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยเราก็จะเห็นว่า
เป็นรางวัลพระพิคเนธทองพระราชทาน
เอาล่ะมาถึงช่วงของการ
สรุปเนื้อหาที่เราเล่ากันมาอย่างเข้มข้นเนาะ

ก็มีกระแสเล็กแห่งความพยายามของนักวิชาการทางด้านนาฏศิลป์ไทย บางกลุ่มค่ะ ครับ
ท่านก็คิดที่จะมีการรื้อฟื้นคติการนับถือพระสรัสวดีในศาสตร์แขนงนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ตอนนี้เรามีเพลงตระพระสรัสวดีขึ้น
โดยการประพันธ์ของอาจารย์เดชคงอิ่มแห่งสถาบันราชพัฒน์บ้านสมเด็จเจ้าพระยา
แล้วก็มีศีรษะพระสรัสวดีเป็นเสียรพระองค์เนี่ยค่ะ
ซึ่งคณะสิทธิ์พ่อครูฤษีพระพรตมุนีแห่งสำนักวัดสุธารามย่านสำเร
ก็สร้างขึ้นอย่างงดงามสำหรับนำเข้าพิธีไหว้ครูดนตรีและนาฏศิลป์ด้วย
และเชื่อแบบนี้เลยนะว่าอีกไม่ช้าไม่นาน
อาจจะมีผู้สืบค้นท่ารำพระสรัสวดีที่เคยสูญหายไป
แล้วก็นำกลับมาเบิกโรงในการแสดงหน้าตสินไทยในอนาคตได้สำเร็จด้วยก็เป็นได้พี่ลัน
อันนี้น่า น่าสนใจแล้วก็น่าตื่นเต้นมากนะ
ใบตองก็เรียนนาตสินมายังยังไม่เคยรู้เลยว่ามีท่ารำเกี่ยวกับพระสรัสวดีเป็นยังไง

การนับถือพระคเนธในทางศิลปะวิทยาการเนอะ

แต่ว่าต้องบอกแบบนี้ว่าจริงก็ไม่ใช่การนับถือที่ตรงจุด
ดังนั้นพรามขจรนาคะเวทินผู้ก่อตั้งมูลนิธิพระพิคเนธ
ให้คำจำกัดความเอาไว้สั้นแบบนี้ค่ะทุกคน
พระคเนศไม่ใช่เทพแห่งศิลปะ ท่านเป็นเทพสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
อันนี้เป็นคำจำกัดความสั้นที่ครอบคลุมที่สุดแล้วนะคะ
ดังนั้นก็น่าจะเป็นสิริมงคลมากกว่านะ
ถ้าผู้ที่ศรัทธาในองค์เทพได้กราบไหว้บูชาแต่ละองค์เทพให้ถูกต้องเหมาะสมมากยิ่งขึ้น
ถ้าสมมุติว่าจะไหว้เทพแห่งศิลปะก็สามารถไหว้องค์พระแม่สรัสวดีได้
ไม่ได้ผิดอันนี้ถูกต้องด้วยแต่ถ้าจะสักการะอะไร
เพื่อ การเริ่ม ต้นเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อความสำเร็จแห่ง กิจการทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ การเริ่มต้นอืม
ก็กราบไหว้องค์พระพิคเนตได้เช่นเดียวกันค่ะ

ถือว่าเปิดโลกทัศน์ใหม่เลยจากที่แบบเคยเข้าใจตั้งแต่เด็ก
เยาว์วัยจนถึง วัยผู้ใหญ่ ค่ะ

ก็จะคิดว่าพระพิคเนธเป็นเทพแห่งศิลปะวิทยาการ
หลายแขนงเนาะดนตรีนาตสินวรรณสินอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าจริงแล้วท่านเป็นเทพสำหรับ ทุกสิ่งอย่าง
จริงใช่การจะไหว้องค์พระพิคเนธถ้าเราเป็นฐานะนักแสดง

เพราะเราอยากมีความสำเร็จเราก็กราบไหว้บูชาท่าน

แล้วก็เลยอยากจะฝากสำหรับใครที่จะไปกราบไหว้องค์พระพิคเนธ

เทวาลัยพระพิคเนตสี่แยกห้วยขวางนี่แหละค่ะ
หรือว่าหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ก็ยังมีเนาะ

ใช่ค่ะหรือที่หนูไปบ่อยอีกที่ก็คือวัดแขก
อันนี้ทุกองค์เลย ใช่

เพราะพี่ก็ ไปวัดแขกเหมือนใบตองบ่อยอยู่เหมือนกันค่ะ อา
พี่ก็จะสังเกตมีองค์พระแม่สุรสวดี

แต่ท่านจะอยู่ด้าน ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ด้านข้าง

จะอยู่ด้านข้างๆอยู่ฝั่งเดียวกับ พระพิฆเนศเนี่ยแหละ

อันนี้พี่ก็ไปบ่อยเหมือนกัน อันนี้ จะไปกับคุณพ่อคุณแม่บ่อยอืม
คือโบสถ์เทวาลัย อื

ซึ่งข้างบนเนี่ยเขาเรียกไงข้างบนอะจะเป็นโบสถ์

ชื่อโรงเรียนภารตวิทยาลัย
สามารถไปไหว้ไปกราบสักการะท่านได้เลยนะคะ
ไปขอพรไปขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขออะไรก็ ได้ที่ให้เราเกิดความสิริมงคลใช่ อืม
ใช่แล้วนะคะเรียกได้ว่าครบทุกพระองค์ในนั้นเลยเราสามารถไปได้เนาะ
จริงโอ้โหช่วงนี้นะต้องบอกว่าที่อ่านตลอดข่าวมา
พระพิคเนธแบบว่าเริ่มมีมากขึ้นในหลายวัด
และที่ดังอะก็จะมีทางเชียงใหม่มีที่วัดป่าแดดที่มีการทำพิธีบูชาอุ้ย
ใช่เดี๋ยวเนี่ยมีโอกาสจะไปเชียงใหม่
จะลองไปสักการะองค์พระพิคเนธดู
แฟนๆที่เชียงใหม่ก็ อย่าลืมไปทักทายใบตองพบเจอืม
มูที่ไหนก็ เชิญ ตามใบตองได้เลยนะฮะ ตาม ได้
เอาล่ะท่านผู้ฟังพี่ลันวันนี้เป็นยังไงบ้างกับเรื่องราวที่มาเล่าให้ฟังกัน

แปลกใจ แต่ก็หายคล่องใจ

ก็คือสำหรับใครที่จะไปกราบไหว้ขอพรจากองค์เทพทางฝั่งฮินดูเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะใครที่ทำงานทางด้านศิลปะนาตสินดนตรีการแสดง
ก็สามารถไปไหว้ได้ทั้งองค์พระพิคเนต

หรืออาจจะไหว้เทพองค์อื่นก็ได้

คือได้ หมดนะจริงๆมันไม่ได้ผิดไม่มีอะไรผิดและถูกนารายอืม
แต่เราแค่มาขยายความสงสัย หรือว่ามาไขความกระจ่างให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น อืมอืม
ส่วนท่านผู้ฟังท่านไหนนะคะที่มีเรื่องราวประสบการณ์ในเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะ
ความศรัทธาหรือว่าอยากจะแนะนำให้ใบตองเนี่ยพูดคุยชวนมูเรื่องไหนเรื่องใด
ไม่ต้องกับพี่ทีมงานจะมานั่งคัดเลือกนะเรื่องที่คุณผู้ฟังส่งเข้ามา
และเดี๋ยวเราจะไปทำการค้นหาข้อมูลจะได้มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันด้วยนะคะ
และทุกท่านสามารถติดตามรายการมูแต่รู้ของเราได้ทาง YouTube ไทยรัฐออนไลน์
สำคัญกว่านั้นคืออย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง
จะเป็นเรื่องอะไรต้องรอติดตามกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้า
แล้วเราจะไปมูกันให้รู้มูแต่รู้มูแล้วต้องรู้เรื่อง
สำหรับวันนี้ใบตองกับพี่ลั่นลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มูแต่รู้ มูแล้วต้อง